มีเรื่องที่น่าสะเทือนใจเกิดขึ้นนะครับเมื่อเด็กชายวัยสิบสามปีคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นนักมวยนะครับได้เสียชีวิตคาสังเวียนหลังจากถูกคู่ต่อสู้
หมัดน็อกเข้าไปจนเลือดคั่งในสมอง

ภาพวินาทีการชกมวยคู่ระหว่างเพชรมงคลสวิไลทอง
หรือปพีนพัฒน์หรือน้องเล็กอายุ สิบสาม ปี
ขึ้นชกกับฟ้าใหม่วสุดประเสริฐหรือพุทธลูกล่มกล้าว
ซึ่งในคลิปนี้เป็นยกที่สามจะเห็นได้ว่าช่วงแรก
น้องเล็กถูกชกจนเสียหลักโดนเหวี่ยงเกือบล้มลง
จากนั้นเมื่อชกต่อได้ไม่นานก็เสียหลักอีกครั้ง
และถูกแทงเข่าเสยเข้าไปที่คาง
โดยระหว่างนั้นคู่ชกของน้องเล็กได้มีการชี้
เพื่อให้กรรมการเข้าไปดูหรือประเมินว่าน้องสามารถชกต่อได้หรือไม่
แต่กรรมการกลับให้สัญญาณมือเพื่อชกต่อ
จนหมัดสุดท้ายทำให้น้องเล็กล้มลงหัวกระแทกพื้น
หมดสติกลางเวทีและเสียชีวิตลงในเวลาต่อมา
ในวันนี้ญาติของน้องเล็กได้เดินทางไปรับศพ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำกลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดใหม่บางปรากฏจังหวัดสมุทรปราการ
นายดำรงทาสโกผู้เป็นลุงเปิดเผยว่า
น้องเล็กต้องชกมวยเพื่อหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่อายุแปดขวบ
เพื่อนำเงินที่ได้จากการขึ้นชกแต่ละครั้ง

เนื่องจากฐานะทางบ้านไม่ได้ร่ำรวยและพ่อแม่หย่าร้างกัน
โดยที่บ้านได้ปลูกฝังเรื่องการชกมวยตั้งแต่เด็ก
เพราะลุงเป็นนักมวยเก่าทำให้น้องเล็กรักในการต่อยมวย
ซึ่งในวันเกิดเหตุเป็นผู้มัดเชือกที่มือน้องเล็ก

โดยยืนยันว่าสภาพร่างกายของน้องแข็งแรง๑๐๐
ซึ่งในยกที่สามที่ทำให้น้องเสียชีวิต
มองว่าเป็นเพราะกรรมการไม่สั่งให้หยุดชก
และไม่เข้าเซฟนักมวยเมื่อรู้ว่าจะล้ม
โดยวินาทีที่น้องเล็กสลบลงในอ้อมกอด
เหมือนอยากบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ษาครับขณะนั้นอะขณะที่
เขาร้องบอกให้ให้ กรรมการดูหน่อยกรรมการดูหน่อยประมาณนี้ครับ

แต่ก็ไม่ได้มีการหยุดยุติ
ด้วยความที่เป็นเด็กร่าเริงทำให้เพื่อนในห้องเรียน
โรงเรียนมัธยมสมุทรกิจวิทยาคม
ต่างรู้สึกเสียใจเพราะรักเพื่อนคนนี้มาก
และถึงแม้เป็นเด็กกำพร้าแต่ขยันหาเงินช่วยเหลือครอบครัว
เรียนเก่งรวมถึงประทับใจ
ขณะอยู่กับเพื่อนน้องเล็กจะเป็นคนอ่อนโยนอย่างมาก

คือแบบ หาเงินช่วยครอบครัว
เก่งด้วยใช่ไหม คุณครูคุณครูรักไหม ใช่ค่ะ รักค่ะ
ได้ท็อปพี่ พวกอังกฤษคณิต วิทยาศาสตร์
ได้ท็อปหมดพี่ พวกพื้นฐานอะ
ขณะที่คู่ชกของนักมวยเด็กฟ้าใหม่สพระนคร
ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
หลังจากโดนต่อว่าและโจมตีอย่างหนักถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ใครจะด่าใครจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่
เมื่ออยู่บนเวทีก็ได้แต่ทำหน้าที่ทำตามสัญชาติยาน
เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
และรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
การสูญเสียในครั้งนี้ทางครอบครัวของน้องเล็ก
ไม่ได้ติดใจเอาความเพียงแต่ฝากข้อความสั้นไว้เป็นอุทาหรณ์
ในการออกมาตรการป้องกันความปลอดภัยนักชก
ที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี เหมือนกับนักมวยผู้ใหญ่
รวมถึงให้คัดเลือกกรรมการที่มีความชำนาญ
เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน